โจ๊กก็บอกอีกด้วยว่าส่วนอีกสองกล้องเนี่ยนะคะที่อยู่ในอีกเซิร์ฟเวอร์นึงเนี่ย
วันนี้ช่วงบ่ายน่าจะได้รู้ทั้งหมดแล้ว
แล้วก็ได้เห็นพฤติการซึ่งกล้องทั้งสองกล้องเนี่ยมีความสำคัญมาก
จะได้เห็นอากับกิริยารวมถึงสัญญาณอะไร
กำนันนกมีการสั่งให้หน่องก่อเหตุลั่นไกลหรือไม่
นะฮะสองกล้องเนี่ยสำคัญมากนะฮะจะเห็นพฤติการในการสั่งการนะครับ
คุณผู้ชมฮะเอาจากรายละเอียดที่ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนะฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรได้เปิดเผยความคืบหน้า
ของการกู้กล้องวงจรปิดในงานเลี้ยงบ้านกำนันนกนะครับ
เมื่อคืนก็ออกมาแถลงดึกเหมือนกันนะ
ทุ่มนะคุณนะใช้เวลาในการแถลงกับสื่อมวลชนประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีนะครับ
โดยบิ๊กโจ๊กสรุปบอกว่ากล้องวงจรปิดมีกล้องทั้งหมด สิบห้า ตัวจากการกู้เซิร์ฟเวอร์มา
ตอนนี้กู้มาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือภาพที่เห็นจากกล้องสิบสามตัว
เหลืออีกสองกล้องนะฮะกำลังเร่งให้พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ทำอยู่น่าจะสมบูรณ์ในช่วงบ่ายก็คือช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ
จะเห็นชัดเจนในรายละเอียดคุณผู้ชมฮะ
และบิ๊กโจ๊กพูดออกมาจากปากเลยบอกว่า
จากคำให้การทั้งหมดของตำรวจไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ขัดแย้งกับข้อเท็จจริงขัดแย้งกับสิ่งที่เห็นในวงจรปิด
คุณผู้ชมเนี่ยทีมข่าวของเราถอดคำพูดของบิ๊กโจ๊กออกมา
นี่อันนี้โอ้โหสำคัญมากนะเพราะว่าจะได้รู้ว่า
พฤติการของทั้งตำรวจและพลเรือนในงานมีใครที่พูดไม่จริง
ถ้าตำรวจพูดไม่จริงถือว่าเป็นการให้การเท็จ
หรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยรองโจ๊กก็บอกอีกด้วยนะคะ
บอกว่าภาพวงจรปิดที่ออกมาเห็นชัดถึงลักษณะการก่อเหตุ
คนเจ็บเป็นอย่างไรเราเห็นแล้วว่าปืนมีมากแน่นอน
มีทั้งปืนของตำรวจและปืนของคนนอก เออนะครับ
นอกจากนั้นนะบิ๊กโจ๊กยังบอกแบบนี้นะครับ
ยังบอกว่าหลังเหตุยิงแล้วนะฮะ ค่ะ
ต่างคนต่างหนีคุณต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไปนะครับ
ทั้งตำรวจและพลเรือน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มของตำรวจนะต้องแบ่งพฤติการตำรวจ
ที่อยู่ในพื้นที่การจัดงาน ยี่สิบเก้า นายเนี่ย
กลุ่มที่หนึ่งมีการช่วยเหลือ
กลุ่มที่สองคือหนีไปเลยหนีกระเจิดกระเจิง
หนีไปเลยนั้นหมายถึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
โดยที่ไม่ควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุและผู้สั่งการด้วยนะ
ค่ะ ส่วนกลุ่มที่ สาม นี่ค่ะ ที่ขึ้นอยู่หน้า
ก็คือกลุ่มตำรวจที่ควบคุมพื้นที่อยู่ตรงนั้น
ใช่นะครับอันนี้เป็นพฤติการที่บิ๊กโจ๊กบอกนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ถอดคำพูดมาจากบิ๊กโจ๊ก

บอกว่าเมื่อตำรวจไปยืนอยู่ข้างผู้กระทำความผิด
ไปเป็นกิ่งก้านสาขา ไปเป็นไม้ค้ำยันให้นักเลง

ใช่ค่ะแล้วบิ๊กโจ๊กก็ย้ำนะคะว่าเมื่อเราเปิดกล้องเนี่ย
เราเห็นแล้วว่าจะต้องแจ้งข้อหา
แล้วก็ออกหมายจับใครเพิ่มเติมบ้าง
มีทั้งตำรวจแล้วก็พลเรือนนะ

เรื่องนี้มันไม่จบกันแค่เรื่องของการย้ายตำรวจนะ
ว่าพอหลังจากที่มีการสั่งย้ายแล้วเนี่ย
สั่งย้ายให้มาอยู่ที่ส่วนกลางแล้วมันจะจบอยู่แค่นี้ไหม
ก็เลยบอกว่าโอ้โหมันไม่จบแค่การย้าย ครับคุณผู้ชมลองดูคำพูดของบิ๊กโจ๊กนะหน้าจอที่เราทำให้นะไม่จบแค่สั่งช่วยราชการแบบเก่าๆแล้วนะไอ้ธรรมเนียม
ปฏิบัติแบบเก่าส่งไปสปกตรหรือว่าศูนย์ปฏิบัติการต่างไปอยู่ สามสี่ วันแล้วก็กลับมาทำงานใหม่
ไม่ทำแล้วจะไม่ซื้อเวลาแบบนี้แล้ว
เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้เห็น
ถ้าบางคนต้องหมดอนาคตนั่นหมายถึงถูกอะไรคุณ
ก็นี่แหละ จบเลย ถูกย้ายถูกออก ก็ต้องทำนะครับ
แล้วบิ๊กโจ๊กพูดออกมาประโยคนึงคือสะเทือนใจมากเลย
ในช่วงของการเกิดเหตุแล้วเมื่อมีการยิงสารวัตรสิวแล้วนะ
ไม่มีใครยืนอยู่เคียงข้างตำรวจเลย
นั่นหมายถึงไม่มีใครมาช่วยเหลือสารวัตรสิวเลย
ตำรวจอยู่ในงานทั้งยี่สิบเก้านายเนี่ย
มีคนมาช่วยสารวัตรสิวบางส่วนที่เหลือหนีไปหมดเลย
ทำไมถึงไม่ยืนอยู่เคียงข้างกัน
และการยืนอยู่เคียงข้างกันของบิ๊กโจ๊กที่สื่อความหมายก็คือ
ทำไมถึงไม่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ใช่ แต่ทีนี้เมื่อวานในตลอดการแถลงอะ
นักข่าวก็อยากรู้แหละอยากรู้พฤติการ
ก็จะมีการเจาะรายละเอียดซึ่งทางรองโจ๊กเอง
บอกว่ายังไม่ขอลงรายละเอียดเพราะว่าอันนี้มันก็จะมีผลต่อรูปคดี
คือถ้าเกิดว่าเรารู้แล้วปุ๊บมันจะทำให้ทางนั้น
เขาอาจจะเอามาในการต่อสู้คดีได้
ฟังเสียงบิ๊กโจ๊กหน่อยนะฮะ
จากคำให้การทั้งหมดเนี่ยนะครับของทุกคนเนี่ย มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง ทั้งสิ้น
นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ ก็จะมีการดำเนินการนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
นะครับรวมถึงการให้การเท็จต่างๆนะครับก็จะตามมาด้วย

ส่วนใคร เป็นความผิดแค่ไหนยังไง
นะครับเดี๋ยวก็จะประชุมคืนนี้แล้วก็ไล่เรียงไป
ส่วนจะออกหมายจับใครเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไล่เรียงต่อ
ส่วนคนไหนที่ไม่ต้องออกหมายจับเจ้าตัวอยู่แล้ว
เช่นเป็นข้าราชการตำรวจอยู่แล้วก็ต้องดำเนินคดีไป
นะอาจจะไม่ต้องถึงขอมัดหมายจับนะครับ นี่แหละครับคือคำที่บิ๊กโจ๊กแถลงนะครับจึงใช้เวลาแถลงเนี่ยไม่นานนักนะครับแต่ ว่าให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ซักได้ถาม ค่ะ